ไปเที่ยวเชียงใหม่เยอะเหมือนกันนะแต่เราจะพาไป
มงคลรับปีใหม่จ้า มาที่นี่กันเลยนะคะคนเยอะมากคุณ จริง
แล้วดูบรรยากาศนี่วัดถ้ำเชียงดาวหรือวัดบ้านถ้ำตำบลเชียงดาว
อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะคะสาธุชนจำนวนมากเนี่ย
เข้ามากราบสการะพระพุทธรูปหินอ่อนที่นี่คือพระพุทธรูปหินอ่อนเนี่ยนะคะ
ประดิษฐานอยู่ภายในโถงถ้ำหลวงเชียงดาวแล้วคุณก็จะเข้าไปชมความสวยงามของหินงอกหินย้อย
รูปทรงต่างที่มันเป็นความสวยงามตามธรรมชาติ ใน ถ้ำก็จะมีหินงอกหินย้อยใช่ไหม โอ้โ ห
มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะเพราะมันมีความสวยงามตามธรรมชาติจริง
นะคะแล้วก็พาไปทำบุญไปกราบไหว้ขอพรพระเจ้าทันใจ นี่หลายๆคนปีใหม่ขอพรพระเจ้าทันใจจะได้สมหวังดั่งใจนะจ๊ะ
แล้วก็ไปบูชาโคมล้านนาประจำวันเกิดแบบนี้นะคะ
และก็จะต้องนำเอาไปห้อยประดับซุ้มโคมเพื่อความเป็นสิริมงคล ความเชื่อ มีหลากหลาย
อาจจะเป็นสีตามวันเกิดอย่างเช่นคุณเกิดวันอะไรคะ
พุธสีเขียวพุธสีเขียวเห็นไหมก็มีสีเขียวดิฉันวันจันทร์สีเหลือง
ซื้อตามวันเกิดไปส่วนสีขาวสำหรับใครที่ไม่รู้วันเกิดหรืออยากจะทำเผื่อคนอื่น
ก็ได้เหมือนกันนะคะเต็มวัดเลยเห็นไหมคุณคือวัดเนี่ยก็จะประดับประดาไปด้วยโคมสีสันสวยงามนับพันพันลูกพันพันโคมนะคะ
แล้วก็ได้ไปพักผ่อนไปชมฝูงปลาแหวกไหว้ดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กในสระน้ำสีมรกต
คือเป็นสายน้ำที่ไหลออกมาจากถ้ำอะคุณ เนี่ย ปลาเยอะมาก ค่ะ
น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา เห็นไหมเนี่ยคือจริงเลยน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาแล้วเป็นสระสีมรกตนะคุณ
คือดูอย่างนี้แล้วมันแบบว่าสงบจิตสงบใจ เหมือนแบบว่าเราได้มาผ่อนคลายเข้าวัดแล้วแบบจิตมันสงบอะ ใช่
ดูมุมนี้เนี่ยเหมือนอยู่เมืองจีนอยู่เหมือนในภาพยนตร์ ใช่เหมือนดูในหนังดูในภาพยนตร์
แต่นี่คือที่กรุงเทพที่เมืองไทยที่จังหวัดเชียงใหม่จริงคุณผู้ชมบอกเลยว่าเนี่ยไปแล้วคุณได้บรรยากาศที่มันร่มรื่นผ่อนคลายแบบนี้นะคะ
สบายเหมือนเป็นการแบบชาร์จพลังให้เรากลับมาเริ่มต้นการทำงานลุยใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ
โอ้โหเห็นอย่างนี้แล้วมันก็มีพลังใจขึ้นมาทันทีนะคะ